ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคู่แม่ลูกด้วยนะคะ
ต่อกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นคู่ฟิน
หลายคนจับตามองถึงกรณีที่พี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มณเดชน์
มีการซื้อตุ๊กตาน่ารักที่เป็นลูกหมู
ให้กับน้องสาวคนสวยอย่างยายาอุรัสยา
หลายคนก็เลยจับตามองว่าอาจจะเป็นตุ๊กตาที่สื่อแทนใจหรือเปล่าค่ะ
เป็นกระแสจิ้นให้แฟนเอ็นไวน์ได้ฟินกันอีกครั้งนะคะ
ตุ๊กตาให้กับน้องสาวคนสนิทยายาอุรัสยา
อีกทั้งฝ่ายหญิงยังมีการโพสต์ตุ๊กตาหมูที่อยู่บนเตียงนอน
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย
โดยหนุ่มณเดชน์เผยว่าไม่ได้เป็นตุ๊กตาแทนใจ
และก็ไม่ได้ตั้งชื่อเรียกให้เป็นพิเศษด้วย
แต่ตัวเองเห็นว่าน่ารักจึงซื้อมาฝากน้องสาวคนสนิทก็เท่านั้นเองค่ะ
ส่วนแหวนที่เจ้าตัวใส่อยู่นั้นก็ซื้อมาจากต่างประเทศ
และก็ใส่เพียงคนเดียวไม่ใช่แหวนคู่ของกันและกันแน่นอน

จริงก็ไปเดินวันนั้นไปเดินที่ห้าง
ห้างหนึ่งแล้วก็ไปซื้อ ไปกินร้านอาหารของเพื่อนครับผม
ทีนี้ก็เดินไปเจอไอ้ตุ๊กตาพวกนี้มีเยอะมากเลย

แล้วก็เห็นหมูตัวนี้มันสองตัวนี้มันน่ารักดีมีตัวใหญ่กับตัวเล็กอะไรอย่างนี้
ก็เลยเออ ซื้อมาฝากน้องตัวนึงอะไรเงี้ย
ส่วนผมก็มีตัวใหญ่ที่เอาไว้หนุนหลังเวลานั่งรถนาน

ก็เหมือนไปต่างประเทศก็ซื้อของฝากกันอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ธรรมดาไม่ใช่ก็คงไม่ติดไปตลอดมั้งครับ
เพราะน้องก็คงจะแบบเอาไว้แบบที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
แหวนนี้ก็ไม่ใช่เลยจะมาพูดเรื่องแหวนเหมือนกัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นอันนี้ผมไปผมไปเที่ยวอังกฤษมาใช่ไหม
เราก็เออไปอุดหนุนเขาเป็นแหวนแบบเหล็กธรรมดาครับผม
ผมใส่คนเดียวไงไอ้แหวนที่คนเห็นอันนั้นคือของผมคนเดียว